มันเปลี่ยนกันยังไงมันเลี้ยวผิดยังไงไปดูฮะ ถอยหลังพี่ถอยเลยถอยเลย ตอนนี้รถมันล้างแล้ว

บันไดเดิน ก็แก๊กก็แก๊ก ขึ้นลง บันไดเดินเออในที่ลานจอดรถอะ

พี่เขาคงจะลงแต่ว่าไม่ได้ไปทางลงของรถ

คือสุดท้ายต้องใช้รถ

ช่วงล่างเนี่ยนะฮะรถคันนี้ผมว่าต้องมีสามหมื่นฮะ

คือมันคงกระแทกไอ้ตัวบันไดไปแล้วอะแหละ
ครับคลิปนี้มีคนเอามาโพสต์ไว้ครับคุณผู้ชมครับ

นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในลานจอดรถแห่งหนึ่ง
ในคลิปเนี่ยบอกว่าเป็นห้าโมงเย็นของวันที่สามสิบพฤษภาคม
ที่ผ่านมาและคาดว่าสาเหตุเนี่ย

อยู่ติดกับทางขึ้นลงระหว่างชั้นของรถ

ทางขึ้นลงของรถนะครับ

ถ้าคนจะลงคนลงช่องนี้นะ

จะไม่ได้ดูเรื่องนี้ถูกแชร์
โลกออนไลน์ครับแล้วมีผู้เขียนแสดงความเห็น
กันเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่สงสัยว่า

ไม่น่าจะตีวงเลี้ยวได้ในครั้งเดียว
ถือเป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ

ฟึบเลยเข้าไปเลย เออหักซ้ายปั๊บฟืดลงพอดีร่องพอดีเลย

อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับสถานที่จอดรถอาคารนี้สักเท่าไหร่ ค่ะ